แต่บอกเลยนะคะว่าในโซเชียลโดยเฉพาะในไอจีของตัวมัมในวงการบันเทิงอุ้ย

คือคุณแม่เนี่ยเขาก็โพสต์ภาพไปแบบไม่คิดอะไรแบบจอย
แต่พวกเราสิคะดันหลุดโฟกัส

ค่ะตัวมัมคนแรกนี่เลยแม่ไอซ์อภิษดาคุณแม่น้องเลอา
คุณผู้ชมเวลาลงรูปกับลูกสาวเออก็ดูละมุนละมัยดีนะ
บางคนก็สงสัยในหุ่นของมัมไอซ์นะว่าแม่เอาจริงที่เนี่ยตั้งท้องจริงหรือเปล่า
ทำไมถึงกลับมาปั๊วเป๊ะปังเร็วจังเลยอะ
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูความเซ็กซี่ของแม่ไอซ์กับเซตภาพล่าสุด
โอ้โห ในชุดเรสซาตินคือแบบว่า หลุดโฟกัสสุดๆคุณผู้ชม
หลุดไปสุดเพราะว่าหน้าอกหน้าใจยายไอ
เนี่ยมันบักแตงโม งงมาก
ซี่เต็มดรีกีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เปล่าจ้าอันนี้ลูกหลังจากที่คลอดลูกแล้วนะคะ
เห็นไหมใสแจกรอยยิ้มแต่ว่าความฮอตเนี่ยมันมีอยู่ตลอดตลอด
เรียกว่าแม่เนี่ยเอาอยู่ทุกโมเมนต์
โอ้โหนี่คือหุ่นของคนที่เพิ่งจะคลอดลูกเหรอ

นี่สองเดือนนี่คลอดมาแล้วปีครึ่งแล้วนะ

ไม่เขาเป็นหน้าอกหน้าใจเขาแบบอะนิดนึงอยู่ในช่วงให้นม บุตร เออ เอ อให้นมบุตร

เราก็ไปสำรวจรูปอื่นของมัมมาด้วย

กางเกงขาสั้นก็มีรับลมทะเลเย็น

เราชอบนะผู้หญิงแต่งตัวอย่างนี้ไปทะเลเอาจริง

ดูกางเกงดิสั้นขนาดนั้น
นะคะโอ้โหคุณผู้ชมหรือจะเป็นชุดนี่จะใส่ดำน้ำนิดนึงก่อนไหม
ดิฉันเนี่ยโฟกัสแบบมันแบบมันหลุดจริงคุณผู้ชมค่ะ

จริงความเซ็กซี่ระดับตัวแม่เลยนะ

ล่าสุดเนี่ยแต่งตัวโป๊นิดโป๊หน่อย
ไทก้าบอกแม่ไปเปลี่ยน ไม่ เอา ห่วงใช่ ไหม

นี่ผู้ชื่นชอบการไปทะเลเป็นชีวิตจิตใจค่ะ

แต่ล่าสุดคุณผู้ชมเราดันไปสะดุดกับลุคสบาย
ของแม่แพทย์ค่ะเขายืนอยู่หน้าคาเฟ่
ธรรมดานี่แหละค่ะ เขียนแคปชั่นบ่ อกว่า แน

ไม่ต้องสืบว่าใครอยากมานี่

ไปเรียบร้อยค่ะแต่แทนที่เราจะตามสืบนะคะ

ทำไมมันเหินขนาดนั้นนะคะงงมากนะคะ

เริ่มไม่อยากรู้แล้วนะคะว่ามัมแพทย์ไปกับใคร
อยากรู้ว่าทำไมมัมแพทย์ถึงน่ารักขนาดนี้

ขอความลับหน่อยจ้า

แม่จ๋าแม่แม่เอฟชุดที่ไหน
แม่บอกที่อยู่ด้วยนะเดี๋ยวตามไปเอฟชุดด้วย
จริงดิฉันรู้เลยว่าทำไมแม่น่ารักขนาดนี้

เพราะหัวใจแม่ตอนนี้กำลังเป็นสีชมพู